เหตุการณ์อุกอาจที่ชนบุรีครับน้องผัวไม่รู้โมโหแค้นอะไรอะ
พี่สะพ้ายฮะบุกเข้าไปเอาปืนไปจ่อยิงระยะเผาขนเลยครับ
ตามความคืบหน้านี้กันหน่อยครับและนี่คือภาพหลักฐานวงจรปิดฮะ
ลองดูวงจรปิดนี่นะครับ ผู้ตายลูกศรสีเขียวชี้อยู่ด้านในร้านนะฮะ
แล้วคนก่อเหตุกำลังเดินเข้ามาลูกศรสีแดงคุณผู้ชมครับเขาเดินมาแล้ว
แล้วเหมือนหยิบอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งแล้วนี่ฮะมาประชิดติดตัว

คนก่อเหตุกางเกงขาสามส่วนเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเข้มครับ
ขับรถบรรทุกพ่วงจอดเลยจากร้านค้าไปประมาณ สามสิบ เมตร
แล้วเดินย้อนกลับมามือขวาล้วงกระเป๋ากางเกงเอาไว้
นี่นะฮะภาพอีกมุมหนึ่งตอนที่เดินจะเข้ามาในร้านเห็นไหมฮะ

พอถึงร้านปั๊บเห็นผู้ตายกำลังจัดของยุ่งอยู่
อาศัยจังหวะนั้นชักปืนเจาะยิงระยะเผาขน
ผู้ตายล้มลงแล้วจะยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดแต่ไม่สำเร็จ
จากนั้นวิ่งหนีไปเลยครับขึ้นรถบรรทุกแล้วขับหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นร้านนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายของชำครับ
ขายของเบตเตอร์เล็ตต่างๆอยู่ริมถนนสายหนองปลือเก่า
ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงชนบุรีครับ
ตำรวจสภบ้านบึงจังหวัดชนบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ญาตินำตัวนางวิริยาอายุห้าสิบหกส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะฮะ
บาดแผลโดนยิงที่ใต้คางและกระสุนทะลุกระโหลกหัวด้านบนเลยครับ
จุดเกิดเหตุเจอกองเลือดเยอะมาก
ห่างจากกองเลือดประมาณ แปด เมตร มีปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าตกอยู่หนึ่งปลอกครับ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่คือสภาพพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ

แล้วตำรวจก็ไปไล่เช็ควงจรปิดแล้วก็สอบปากคำพยานต่าง
สอบถามญาติผู้ตายบอกว่ามือปืนคนยิงเนี่ยคือนายธีรพงศ์อายุ สามสิบ
เป็นน้องผัวของผู้ตายนั่นแหละฮะ
เนี่ยครับคนก่อเหตุคือด้านซ้ายและผู้ตายคือด้านขวา
ผู้ตายมีศักดิ์เป็นพี่สะพ้ายของคนก่อเหตุครับ
ลูกสาวผู้ตายครับอายุยี่สิบสองเองเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษากำลังนั่งทำขนมอยู่หน้าบ้าน
ก็ติดกันกับที่เกิดเรื่องนะครับ
เห็นรถพ่วงขับผ่านมาแล้วจอดเลยหน้าร้านไปหน่อยนึง
ก็คิดว่าเป็นลูกค้าจะแวะจอดลงมากินก๋วยเตี๋ย

จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า เมษารถบรรทุกพ่วงคันเดิม
ขับมาอีกแล้วขับมาอีกรอบแล้ว

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด

เห็นแม่ล้มกองลงกับพื้นแล้วเลือดก็ไหลครับ
รีบเรียกญาติพาแม่ส่งโรงพยาบาล
สันนิษฐานว่าปมเหตุอาจจะเกิดจากความแค้นส่วนตัว
เนื่องจากว่านายธีรพงศ์มือยิงนะฮะโมโหและโกรธที่ผู้ตายชอบไปว่ากล่าวตักเตือนเขา
เนื่องจากว่าธีรพงศ์เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็เลยทะเลาะกัน
พี่สะพ้ายเป็นห่วงมาเตือนเขาบอกว่าทำไมต้องมายุ่งด้วย
ช่วงบ่ายครับตำรวจไปพบรถบรรทุกสิบล้อของนายธีรพงศ์นะฮะ
ทะเบียน แปดเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งสองสอง ชลบุรี แต่ใช้เทปพันสายไฟปิดทับเลขหนึ่ง
เป็นเลขเจ็ดคาดว่าต้องการอำพรางไว้หรือเปล่า และยังไม่พบตัวนายธีรพงศ์นะฮะ
นี่นะครับรถที่ไปเจอ คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปยังจุดเกิดเหตุครับไปเจอลูกของผู้ตายอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคนนี้ฮะ
ลูกผู้ตายบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสาเหตุจะเกิดจากที่ว่าแม่ผมเนี่ย
เตือนเขาเรื่องยาเพราะปกติแม่ผมก็ไม่ค่อยไปยุ่งเรื่องอะไรของใครเขานะ
ใช่แม่ไม่เคยพูดนะ ใช่คิดไปเอง

ในขณะที่นายโสพลครับสามีผู้ตายยืนยันว่าจะเอาผิดถึงที่สุด
แม้เขาจะเป็นน้องผมก็ตามนะฮะ คนก่อเหตุแม้ว่าจะเป็นญาติพี่น้องกัน
แต่ว่ามาทำกับเมียผมแบบนี้ไม่ได้ แล้วครอบครัวยืนยันนะครับ
ขอเอาผิดถึงที่สุดครับนี่นะฮะ ในขณะเดียวกันนะ
เขาบอกว่าครอบครัวของคนก่อเหตุเนี่ย
ตอนนี้อยากจะให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่มือปืนนั้นทำแบบนี้ฮะ
ผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่ถึงไม่ถึงที่สุด
ผมก็พยายามที่สุดเหมือนกันเพราะผมบอกแล้วว่า
เขาก็มีคนผมก็มีคนผมก็มีพวกแต่พวกผมมันจะอยู่ทางไหนทั้งสื่อมั่งอะไรมั่ง
ผมก็มีอีกหลายคน จะทำไงก็แล้วแต่ความเป็นธรรมต้องเกิดขึ้น
คุณทำผิด ไม่ใช่มาโยนว่าเขาค้ายาเขาด่ากันเขาทะเลาะกันเรื่องค้ายา
คนนี้ไม่เคยไปตักเตือนเพราะเรื่องไม่ใช่
นี่นะครับแม้ว่าจะเป็นพี่นะแต่ถ้าน้องทำผิดก็ต้องดำเนินการ
แล้วก็คงต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมเราไปที่บ้านของนายธีรพงศ์คนก่อเหตุครับ
ห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณแปดร้อยเมตร มีแค่พ่อตากับแม่ยายของผู้ก่อเหตุ
อยู่บ้านเพียงสองคนครับ แล้วก็บอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อะ
ยังไม่รู้รายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยส่วนทางคดีตำรวจสภบ้านบึงบอกว่า
อยู่ระหว่างการตามตัวมือปืนเนี่ยมาดำเนินคดีตอนนี้รู้เบาะแสแล้วนะครับ
คาดว่าได้ตัวเร็วนี้อย่าหนีเลยครับมอบตัวเถอะ